ชาวบ้านบอมอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางเนี่ย
เขาก็ช่วยกันพัฒนาดอยม่อนธาตุให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่สวยมากเลยนะคะ

มองกันแบบสามร้อยหกสิบองศาก็จะสัมผัสได้ถึงความงามของธรรมชาติ
โอ้โหนี่ถ้าไปยืนบนยอดแล้วก็หมุนมองอย่างนี้สักสิบรอบนะ

แต่คุณจะได้สูดอากาศบริสุทธิ์แน่นอนนะคะ
นี่เป็นจุดชมวิวบนดอยม่อนธาตุแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
ในตำบลบ้านบอมอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางค่ะ
จะเห็นความงดงามเป็นวิวทิวทัศน์
ระหว่างอำเภอแม่ทะกับอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ด้วยนะคะ
คือพอเห็นแบบนี้แล้วชาวบ้านในพื้นที่ก็มาช่วยกันบูรณะ
ช่วยกันฟื้นฟูพื้นที่ช่วยกันปรับปรุงภูมิทัศน์
บางคนก็มาช่วยกันเปลี่ยนการมาก่อสร้าง
เพื่อปฏิสถานองค์จำลองหลวงพ่อโสธร
จะให้ที่แห่งนี้เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจด้วย
ให้เป็นที่ชมวิวไปชมทะเลหมอกยามเช้าด้วยนะคะ
เพราะบริเวณนี้ยังมีวัดดอยม่อนท่าสิริธรรมารามค่ะ
เราจะมองเห็นพระพุทธรูปปางต่างที่งดงามปฏิสถานอยู่บนยอดเขา
ท่ามกลางป่าไม้และธรรมชาติที่ร่มรื่นอุดมสมบูรณ์ด้วย
ถ้าใครจะขึ้นไปสักการะองค์จำลองหลวงพ่อโสธร
และปล่องพระธาตุซึ่งอยู่บนยอดเขาเนี่ย
ก็ต้องเดินขึ้นบันไดนาคไปอีกกว่าร้อยขั้นนะคะ

ถูกต้องแต่ว่าเราก็จะได้สัมผัสธรรมชาติกันไป

ชาวบ้านเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ

คือชาวบ้านเขาบอกเล่ากันมาปากต่อปากนะ
บอกว่าจะเห็นดวงแก้วออกมาในช่วงวันพระหรือวันพระใหญ่
ชาวบ้านก็จะมักนำเหรียญไปหยอดที่ปล่องพระธาตุนี่แหละค่ะ

รวมทั้งในช่วงทุกปีค่ะ

ชาวบ้านก็จะจัดประเพณีขึ้นดอยม่อนธาตุนะคะ

แล้วก็ได้ชมทัศนียภาพที่สวยงามแบบนี้

ไปเที่ยวนะแล้วก็ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย

เดี๋ยวพาไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่

หลังจากที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม
สั่งปิดแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลเป็นเวลาสี่เดือนค่ะ

เพราะว่าเรานำเสนอโปรแกรมการท่องเที่ยวแห่งใหม่

เขาใช้ชื่อว่าล่องเรือคายักษ์ชมแนวป่าโกงกลาง
พายเรือเข้าถ้ำชมถ้ำเจ้าไหมและถ้ำเจ้าคุณ

ซึ่งถือว่าเป็นโปรแกรมการท่องเที่ยวอย่างปลอดภัย

ซึ่งนำมาทดแทนโปรแกรมท่องเที่ยวทางทะเลสี่เกาะ
ทางอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมเนี่ย
ประกาศปิดเป็นระยะเวลาสี่เดือนอย่างที่บอกไป

จะต้องลงเรือจากท่าเรือหาดยาว
เดินทางมุ่งสู่ท้องทะเลตรัง

ล่องไปตามแนวป่ากงกังที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ
บรรยากาศสวยงามมากเลย
จากสองฝากฝั่งมีสัตว์น้ำนานาชนิด

จะเจอตัวนาคออกหากินด้วย

ตลอดเส้นทางที่ล่องเรือนะคะผ่านไปตามเนินหน้าผา
จะเจอกับรังพึ่งด้วย

ซึ่งเขาจะทำรังอาศัยอยู่กันเป็นจำนวนมาก

มันเป็นการแสดงให้เราเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ
และก็ไม่มีการเข้าไปรบกวน
หรือว่าไปทำลายพึ่งที่อาศัยอยู่นะคะ

ที่ปรึกษานายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตรัง
เขาบอกว่าความอุดมสมบูรณ์ของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้

ก็คือไม่มีการปรุงแต่งอะไรใดทั้งสิ้น
หินงอกหินย้อยนะคะที่ย้อยลงมาเป็นกากเพชร

น้ำตกในถ้ำเมื่อฝนตกเนี่ยเขาบอกมันจะสวยงามมาก

ที่นี่นะคะมีความพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกวันเลย
รับรองได้ว่ามาเที่ยวแล้วไม่มีคำว่าผิดหวังอย่างแน่นอนนะจ๊ะ